อย่างที่บอกว่าเขาเลื่อนสงกราน

ใช่ค่ะเพราะไม่อยากให้เดินทางกลับไปแบบที่อื่นต่างนานา
แต่ ห้ามขายเหล้า ห้ามขายสุรา

โฆษกรุงเทพมหานครเตรียมประกาศแล้วค่ะ
ห้ามขายเหล้าทั่วกรุงเทพ

จนถึงยี่สิบคือตลอดช่วงสงกรานเนี้ยสิบวันน่ะ
ห้ามโดนเด็ดขาดเลยนะคุณจะปาร์ตี้ไม่ได้เลยนะ
ต่อให้คุณมีเป็นสถานประกอบการที่มีใบอนุญาต

เอาว่าวันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยห้างแตก วันนี้วันนี้ยังจำหน่ายได้อยู่

ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษกรุงเทพมหานครบอกเลยนะคะว่า
กรทมจะออกคำสั่งห้ามจำหน่ายสุราตั้งแต่วันที่ สิบถึงยี่สิบ เมษายน
นับไปเลยสิบวันในทุกสถานประกอบการที่มีใบอนุญาต
ขอให้ผู้ประกอบการให้ความร่วมมือและปฏิบัติตาม
เพื่อจะได้บรรลุเป้าหมายดีกว่าต้องมาเริ่มต้นใหม่
คือก่อนหน้านี้มีสิบจังหวัดประกาศห้ามขายสุราไปแล้วอะค่ะนำร่อง
คือสกลนครเชียงใหม่ระยองบุรีรำมุกดาหารสุพรรณบุรี
นครปฐมลำพูนชนบุรีแล้วก็สุรินทร์
และล่าสุดก็จะเป็นกรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะ
คือเขาไม่อยากให้คนไปรวมกลุ่มกันมั่วสุมกัน

และการไปรวมกลุ่มกันมันก็จะเกิดการใกล้ชิดกัน
การแพร่ระบาดของโควิดมันอาจจะกลับเข้ามามากอีกก็ได้
คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคิดว่ามันช่วยไหม

แต่ว่าอันนี้เป็นกฎที่เขาออกมาล่าสุดนะครับ